เราเริ่มนับถอยหลังนะบางคนนับไกลหน่อย
นับถอยหลังเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกราน
วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคมแล้วนะครับ
ถึงเวลาอีกไม่ถึงเดือนจะถึงเทศกาลสงกรานแล้ว
แต่ว่าหน่วยงานภาครัฐเองเขามีมาตรการต่างออกมา
เพื่อรองรับความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วนะครับ

บอร์ดเหล้าคลอดห้ามาตรการเฝ้าระวังปลอดเหล้าลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานนะครับ

คณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ
กระทรวงสาธารณสุขนะร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ
จัดทำมาตรการเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมาย
เพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานปี สองพันห้าร้อย

พบผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการจราจรทางถนน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบห้า คน
จำนวนนี้เป็นผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
และทำให้เกิดอุบัติเหตุ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ คน
คิดเป็นถึงร้อยละ สามสิบสองจุดห้า เยอะนะครับ
ปีนี้ได้มีการกำหนด ห้า มาตรการเฝ้าระวัง
และบังคับใช้กฎหมายปลอดเหล้าช่วงสงกรานอย่างเคร่งครัด
ได้แก่หนึ่งห้ามดื่มบนเส้นทาง
ในขณะที่ทั้งขับรถหรือเป็นผู้โดยสารก็ตาม
ห้ามขายให้บุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
ห้ามขายนอกเวลาที่กำหนดกฎหมายที่กฎหมายกำหนดนะครับ

ข้อกฎหมายเน้นจังหวัดเสี่ยงเรื่องของอุบัติเหตุ
พร้อมทั้งตั้งศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์
เรื่องของบุหรี่และก็เรื่องของสุรา
และห้าเฝ้าระวังรายงานผลการบาดเจ็บและเสียชีวิต
จากภัยที่เกิดจากแอลกอฮอล์นะครับ
อกจากนี้ยังได้ดำเนินการแผนปฏิบัติการ
ยุทธศาสตร์นโยบายแอลกอฮอล์ระดับชาติ

เพื่อควบคุมและลดปริมาณการบริโภคแอลกอฮอล์ป้องกัน

ลดความเสี่ยงที่เกิดจากการบริโภค
อุบัติเหตุและความรุนแรงที่เกิดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถามว่าเมื่อวานการประชุมบอร์ด
คณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ
มีเรื่องของการเพิ่มภาษีสุราภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล

ไม่มียังไม่มีนะครับเรื่องของภาษีเนี่ยนะครับ
แม้ว่าเรื่องของภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล

แต่ยังไม่มีในช่วงของสงครานนี้นะครับ